คือเบื้องต้นเนี่ยทางตำรวจได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุ
รถกระบะพุ่งชนเสาไฟฟ้าแล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บ
นี่ค่ะรถกระบะที่เกิดอุบัติเหตุแต่มัน

แล้วก็เป็นแรงงานชาวเมียนมา
คาดว่าเข้ามาแบบผิดกฎหมาย
พอประสบอุบัติเหตุเขาเจ็บนะคะ

วิ่งหนีไปตามป่าตามอะไรแถวนั้นนะคะ

คือหนีเลยขนาดเจ็บไปยังหนีเลยนะคะ

ทางผู้ใหญ่บ้านอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
รถกระบะคันนี้เนี่ยบรรทุกคนมาสิบกว่าคนแล้วไปชนกับเสาไฟ
โอ้โหคนในรถกระจัดกระจายแต่เขาวิ่งหนีนะคะผู้ใหญ่บ้านก็เลยประสานฝ่ายปกครองไปตรวจสอบ
สามารถจับคนขับรถได้นายเฉลิมพลเพชรรัตน์อายุสี่สิบเอ็ดเป็นชาวจังหวัดกระบี่นะคะ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยคนที่มากับรถคันนี้เป็นชาวเมียนมาไม่มีเอกสารประจำตัวนี่ค่ะ
เจอตัวแล้วก็ให้นั่งอยู่แบบนี้ขอดูเอกสารกันหน่อยครับมีคนนึงชื่อว่าในอ๋องในอ๋องคนนี้พูดไทยได้
และเป็นคนเดียวที่มีพาสปอร์ตนะคะเขาบอกว่าเขาเป็นคนพาชาวเมียนมาทั้งหมดเหล่านี้มาจากจังหวัดระนอง
จะส่งไปทำงานกับในทุนที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา ครับนายเฉลิมพลเป็นคนขับรถ
แต่ก็มาเกิดอุบัติเหตุซะก่อนก็เลยเนี่ยค่ะโดนรวบตัวหมดเลย มีคนมารับหรือว่าไง ออกจากระนองกี่ทุ่มเมื่อคืนตีเท่าไหร่ ฮะ ฮะ เสียงดังอีก กี่โมงมัน
โมงกี่โมงมามามาจากออกจากระนองกี่โมง มาจากออกจากระนอง ก็เก้าโมงครับ เก้าโมงเก้าโมงไหนเก้าโมงตอน ตอนหัวค่ำ เก้าโมงตอนหัวค่ำใช่ไหม เก้าโมง เดินทางจากระนองมาตอนกลาง
จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน สุดท้ายทั้งตำรวจทั้งฝ่ายปกครองก็
ควบคุมตัวนะคะชาวเมียนมาที่เข้าเมืองผิดกฎหมายเหล่านี้นะคะ
ทีนี้ค่ะในเรื่องของการดำเนินคดีก็จะไม่ใช่การดำเนินคดี
ในลักษณะของการเกิดอุบัติเหตุต้องขยายผลเป็นเรื่องของการค้ามนุษย์
แม่โทษหนักเลยนะคะ นี่เจ้าหน้าที่เขาคุมเข้มกันแทบตายนะ ใช่ค่ะ
ข้ามแดนผิดกฎหมายลักลอบเข้าเมืองเนี่ยมันเรื่องของโควิดสิบเก้าด้วย
ใช่เพราะตอนนี้อย่างที่บอกว่าเขากังวลใจเรื่องของการลักลอบเข้าเมืองอยู่
ผิดกฎหมายนี่แหละมันก็จะทำให้โควิดสิบเก้ายิ่งแพร่ระบาดมากยิ่งขึ้น